คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศแต่ละจังหวัดแต่ละพื้นที่กันหน่อยดีกว่าค่ะ
ว่าเป็นยังไงกันบ้างเนี่ยนะคะเดี๋ยวเราพาไปดูที่สมุทรสาครก่อน
เขามีป้ายประกาศค่ะป้ายประกาศเนี่ยเขาติดเอาไว้มีทั้งภาษาไทยนะ
ภาษาเมียนมานะให้ปิดตลาดกลางกุ้งต่อจนถึงสิ้นเดือนมกราคมค่ะคุณผู้ชม
สามสิบเอ็ดมกราคมเดี๋ยวดูภาพกันหน่อยแล้วพอติดป้ายประกาศแล้วเนี่ยนะ
เขาต้องมีอันนั้นด้วยคุณคือเป็นการแบ่งแยกอะ
คนที่ถูกกักตัวออกเป็นสามกลุ่มเขาใช้อะไรรู้ไหมสายรัดข้อมือ
ครับ เขาใช้สายรัดข้อมือเนี่ยสามสีรัดเอาไว้ที่ข้อมือเลย
แล้วแต่ละสีดูสิคะมันจะมีความหมายแตกต่างกัน
มีสีขาวสีเขียวสีแดงนะเอาสีขาวก่อนสีขาวนี่เหมือนเป็นผู้บริสุทธิ์อะ
ไม่เคยติดเชื้อโควิดสิบเก้าเลยครับแล้วก็เอ่อ สีอื่นอื่นแล้วฮะ
สีเขียว สีเขียวคือคนที่เคยติดแล้วหายแล้วแล้วมีภูมิคุ้มกันแล้ว
คือรักษาหายแล้ว สามารถมาใช้ชีวิตประจำวันได้แล้ว ใช่ ใช่
ส่วนสีแดงฮะแน่นอน คือติดอยู่ติดโควิดสิบเก้าอยู่
จะถูกแยกออกไปรักษา ก็เนี่ยเขาเขาบอกว่า คือเหมือนกับว่า
เขาจะได้จำแนกจำแนกคนได้ออก คือเหมือนเป็นมิติใหม่ในการจำแนกบุคคลไงคุณนะ
ในเมื่อพื้นที่ก็มีการควบคุมแบ่งเป็นสีแล้วเหมือนกัน ใช่ค่ะ
แดงสีส้มสีเขียวสีขาวเลยเนี่ยคนก็ต้องถูกแบ่งแบบนี้เหมือนกัน
มีสายรัดข้อมือที่มีสีแตกต่างกันนะฮะทั้งสีแดงสีขาวสีเขียวอะไรนะฮะ
นี่คือสีขาวคนยังไม่ติดนะ เพราะไม่งั้นนะ ใช่ค่ะ
คนที่ไม่มีสายรัดข้อมือว่าเป็นสีขาวไม่ติดเนี่ย
เดี๋ยวเดินไปไหนมาไหนคนรังเกียจคนกลัวคนบูลลี่ หวาดระแวงไงเออ
แต่นี้ก็จะสามารถทำให้ง่ายขึ้นต่อการคัดกรอง สำคัญมาก ใช่ใช่คือมันเห็นเห็นแล้วก็รู้เลย
ทีนี้ต่อไปไปดูที่เชียงใหม่กันหน่อยค่ะคุณผู้ชม
เจ้าหน้าที่เนี่ยเขามีการพ่นยาฆ่าเชื้อสถานบันเทิง
อันนี้เราก็รายงานไปแล้วตั้งแต่ช่วงต้นรายการนะคะ
สถานบันเทิงที่หญิงวัย ยี่สิบห้า ปีเขาติดเชื้อโควิด

ทีนี้เจ้าหน้าที่เขาก็เดินทางไปที่ร้านวอร์มอัพคาเฟ่ที่ถนนนิมมานเหมินค่ะ ครับ
ซึ่งที่แรกเลยเป็นที่ที่พ่นยาฆ่าเชื้อ
แล้วก็จะเน้นพ่นพื้นที่ที่เป็นจุดเสี่ยงต่อการสัมผัส
อย่างอะไรบ้างโต๊ะอย่างนี้เก้าอี้ลูกบิดประตูห้องน้ำ

สั่งกักตัวพนักงานในสถานบันเทิง
ทั้งห้าแห่งที่ทำงานในช่วงวันที่ผู้ติดเชื้อเข้ามาใช้บริการ

ก็คือให้เจ้าของร้านให้พนักงานกักตัว สิบสี่ วันครับ
ล่าสุดนะเข้าไปส่องในเพจของร้าน
โพสต์ข้อความแจ้งเตือนนักท่องเที่ยวนะ
บอกว่าแจ้งเตือนนักท่องเที่ยวที่มาใช้บริการในคืนวันปีใหม่นะครับ
เพราะว่าจากไทม์ไลน์ที่มีผู้มาใช้บริการในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม
และวันที่หนึ่งมกราคมเพราะว่าผู้หญิงที่ติดเชื้อเนี่ย

วันนี้ทางฝ่ายปกครองหน่วยงานสาธารณสุขจังหวัดเข้ามาตรวจหาเชื้อ
เพื่อกระชับกลุ่มเสี่ยงลดวงให้แคบลง
จึงขอแจ้งลูกค้าอันนี้ฟังให้ดีนะคุณผู้ชม

แจ้งลูกค้าที่มาใช้บริการวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม หก

ซึ่งเป็นโซนที่เขาจัดให้สูบบุหรี่อะไรเนี่ยนะฮะ
โซนนั้นเป็นโซนโอเพ่นแอร์
แต่ใครที่ไปสองโซนนี้ในสองวัน

หรือเข้าตรวจที่โรงพยาบาลล้านนานครพิง

อกจากนี้เพจของร้านยังเปิดเผยไทม์ไลน์
ของผู้ป่วยคนดังกล่าวออกมาอย่างชัดเจนอีกด้วย
เขาก็เปิดเผยไทม์ไลน์อะไรแล้วก็ขอให้ลูกค้าไปตรวจโรคด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะทีนี้ผู้หญิงคนที่เขาติดเชื้อ
เขาเป็นแม่ค้าขายอาหารปรุงสุกตามตลาดนัดถูกไหม
ก็มีไปขายของด้วยดังนั้นที่ตลาด
วันนี้ทางเทศบาลนครเชียงใหม่เขาก็ออกมาประชาสัมพันธ์นะคะ
ให้ประชาชนกลุ่มเสี่ยงได้รับทราบแล้วด้วย

แล้วก็แต่ละคนเนี่ยก็จะต้องดูแลตัวเองเยอะเลยเนาะ
ครับขณะที่ที่จังหวัดตราดตอนนี้เรียกได้ว่า
เป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดเนาะ
แดงก่ำเนี่ยนะฮะผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับได้ออกคำสั่ง
วางมาตรการคุมเข้มให้ร้านค้างดจำหน่ายจ่ายแจกเหล้าเบียร์
เครื่องดื่มแอลกอฮอลทุกชนิดทุกอำเภอทุกตำบลเลยในพื้นที่
ตั้งแต่วันที่ สี่ถึงสามสิบเอ็ด มกราคมนี้นะครับ

คลองใหญ่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับ
บางร้านเนี่ยเก็บเลยเก็บไอ้ที่วางอยู่ที่เชลล์ที่ชั้นโชว์เนี่ย

ดขายเหล้าเบียร์และเครื่องดื่มแอลกอฮอลทุกชนิดนะครับ
พ่อค้าแม่ค้าบอกเป็นเสียงเดียวกันบอกว่า
แม้จะได้รับผลกระทบแต่พวกเราต้องช่วยกัน
สามัคคีกันในการที่จะลดปัญหาการประบาดของโควิด สิบเก้า
เพราะว่าชาวตราดไม่ทอดทิ้งกันพร้อมให้ความร่วมมือทุกเมื่อนะครับ
ทั้งนี้หากผู้ใดฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามก็แน่นอน
ระวังโทษจำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกินสี่หมื่นบาท
หรือว่าทั้งจำทั้งปรับเลยนะครับ

ใช่ระยองก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่เป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด
นะคะผู้ว่าเนี่ยได้สั่งตั้งจุดตรวจคัดกรองหาผู้ป่วยติดเชื้อโควิด
เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งจุดค่ะคุณผู้ชมตรงตลาดแม่แดง
แล้วก็มีการนำรถพระราชทานตรวจเก็บตัวอย่างชีวนิรภัย

เพื่อกระจายจุดบริการค้นหาผู้ป่วยติดเชื้อ

ก็จะช่วยให้ตรวจค้นหาผู้ป่วยติดเชื้อได้รวดเร็ว

จุดคัดกรองตรงนี้เขาจะเน้นกลุ่มเสี่ยง
ใกล้บ่อนการพนันคุณแล้วก็เป็นต้นต่อของการแพร่ระบาดด้วย
นี่เราพาไปดูบรรยากาศหลายจังหวัดเลยนะคะ